ถ้าพูดถึงเรื่องของการฉลองวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ยนะ
ถ้าไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นจะมีความแตกต่างจากที่อื่นนะคะ
เพราะว่าไม่ใช่วันที่คนรักนั้นเขาจะมอบดอกไม้ให้แก่กัน
วัฒนธรรมญี่ปุ่นนั้นฝ่ายหญิงจะเป็นผู้ที่
ดอกไม้ให้กับฝ่ายชายซะเป็นส่วนใหญ่หรือว่ามอบช็อกโกแลตให้
ก็เลยทำให้มีนักดนตรีกลุ่มหนึ่งค่ะ
ที่เขาคิดว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนธรรมเนียมนี้แล้ว
ด้วยการออกมาจัดเป็นกิจกรรมรณรงค์
เพื่อให้ฝ่ายชายนั้นรู้จักมอบดอกไม้ให้กับผู้หญิง

กรุงโตเกียววันนี้ พร้อมๆกับแจกจ่ายดอกไม้ให้กับผู้หญิงทุกคน
ที่เดินผ่านไปผ่านมา โยโกะเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ได้รับแจกดอกไม้วันนี้
บอกว่ารู้สึกมีความสุขมากผู้หญิงทุกคนชอบอยู่แล้วที่จะได้รับดอกไม้
กล้ามอบดอกไม้ให้กับคนสำคัญในวันวาเลนไทน์
เพราะปกติญี่ปุ่นฉลองวันแห่งความรักแตกต่างจากประเทศอื่น
โดยเป็นธรรมเนียมที่ทำสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
ผู้หญิงจะมอบช็อกโกแลตให้ผู้ชายที่เป็นได้ทั้งคนรัก
คนที่แอบชอบ หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานและเจ้านายในวันวาเลนไทน์
แต่ผู้ชายบางคนที่ได้รับช็อกโกแลตจะมอบของขวัญกลับคืนในอีกหนึ่งเดือนให้หลัง
แจกดอกไม้วันนี้เพื่อสร้างบรรยากาศเฉลิมฉลอง
และทำให้ผู้ชายเห็นว่าสาวๆมีความสุขแค่ไหนเมื่อได้รับดอกไม้
ซายากะคันซากิผู้จัดกิจกรรมบอกว่า
โดยวัฒนธรรมแล้วผู้ชายญี่ปุ่นขี้อายมากเกินไป
ที่จะมอบดอกไม้ให้กับคนที่พวกเขาชื่นชม
กลุ่มนักดนตรีจึงต้องการเป็นสื่อกลาง
เปลี่ยนธรรมเนียมปฏิบัติในวันวาเลนไทน์
ที่จะช่วยผู้ชายขี้อายให้กล้าออกมามอบดอกไม้ให้กับคนพิเศษ
ในวันพิเศษอย่างวันแห่งความรักมากยิ่งขึ้น
ไอกะเป็นผู้หญิงอีกคนที่ได้รับแจกดอกไม้ในวันนี้
เธอบอกว่าในชีวิตนี้ไม่เคยได้ดอกไม้วันวาเลนไทน์มาก่อน
ปกติแล้วเธอจะฉลองวันแห่งความรักกับคนรักด้วยการอบขนม
หรือมองหาร้านอาหารเพื่อออกมาเดท
เธอยังบอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะบอกผู้ชายญี่ปุ่นว่าอยากได้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์
ซึ่งหากมีผู้ชายคนไหนมอบดอกไม้ให้ก็คงจะดีใจมาก
แม้จะมีกิจกรรมรณรงค์ลักษณะนี้
แต่ก็ยังมีผู้ชายหลายคนที่มองว่าไม่ได้ช่วยให้มั่นใจขึ้น
ในการที่จะมอบดอกไม้ให้ผู้หญิงในวันวาเลนไทย
โดยพวกเขาพอใจมากกว่าหากได้รับช็อกโกแลตหรือมอบช็อกโกแลตต่อ
ขณะที่กลุ่มศิลปินบอกว่า
ตั้งใจที่จะแจกดอกไม้ให้ผู้หญิงที่ผ่านไปผ่านมาบนท้องถนนไปจนถึงวันพรุ่งนี้